คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คลินิกเสริมความงามที่เธอเคยทำงานเสียหายหรือเสียชื่อ
แต่เธออยากจะเตือนจริงเธอเคยทำงานที่คลินิกนี้นะคะ

แล้วมันก็จะมีช่องช่องอากาศตรงนี้

บอกว่ามีคนเอากล้องไปซ่อนเอาไว้ในนั้น
เพื่อที่จะแอบถ่ายคนเข้าห้องน้ำครับ
แล้วคนโพสต์บอกว่าเธอโดนแอบถ่าย
แล้วก็พนักงานในร้านคนอื่นก็โดนแอบถ่าย

สูงจากพื้นประมาณสักสองเมตรครึ่งได้นะคะ
ซ่อนกล้องเอาไว้มันเหมือนเป็นช่องพัดลมระบายอากาศตรงนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะเธอบอกว่าคลินิกนี้อยู่แถวแถวลาดพร้าวนะคะ
แล้วเธอบอกว่ารู้ตัวคนที่เอากล้องไปซ่อนเพื่อแอบถ่าย
แล้วก็ได้มีการบอกทางคลินิกแล้วด้วย
แต่เหมือนกับว่าทางคลินิกเพิกเฉย
ไม่ยอมจัดการไม่ยอมดำเนินการอะไรให้
คลินิกบอกแค่ว่าคนทำเขามีอาการป่วยทางจิต
คนโพสต์เธอเลยบอกว่าโอ้โหไม่ได้แบบนี้
เธอตัดสินใจลาออกเลยนะคะ
ลาออกและไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนโพสต์
บอกว่าก่อนอื่นเลยขอชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาทำลายชื่อเสียงของคลินิกแห่งนี้นะคะ
แต่เรื่องนี้เธออยากเตือนจริง

ครั้งสุดท้ายที่เข้าไปที่คลินิกก็คือยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
แล้วมารู้เรื่องจากเพื่อนอีกคนว่าติดกล้องเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยคือเจ็ดมีนาคม
บอกตกใจมากเธอก็เลยไม่สบายใจ
ไม่รู้ว่าในกล้องนั้นมีภาพอะไรอยู่บ้างมีภาพเธออยู่ด้วยไหม
เรามองว่ามันเป็นภัยต่อสังคมเนอะ
เพราะว่าเข้าห้องน้ำแล้วมันเป็นห้องน้ำรวม
แล้วเราไม่โอเคกับการจัดการปัญหานี้ของทางคลินิกด้วย
เราเลยมองว่าเราควรควรแจ้งความไว้ก่อน มากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เคยร่วมงานค่ะเราเคยร่วมงาน
เราก็มองว่าเขาเหมือน เป็นพี่คนนึงอย่างเงี้ยเวลาเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเราเรา
ทุกคนก็จะเห็นว่าแบบเออเขาทำในเชิงเหมือนเล่น

เราก็จะแบบหลบเราก็จะไม่ให้เล่นอะไรแบบนี้
เราก็ไม่ได้อยากให้ถูกเนื้อต้องตัวเราอย่างนี้เนาะ
แต่ว่าคนในคลินิกก็จะเห็นว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้กับเราแล้วก็
กับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยแบบโดนตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรามองว่าไม่คิดว่ามันจะไปถึงขนาดนี้
บอกว่าหลังจากที่เธอโพสต์เหตุการณ์นี้เอาไว้ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
คนอินบ็อกซ์ไปหาเธอเยอะเลยนะคะ
แล้วก็ไปบอกว่าคนที่แอบติดกล้องเอาไว้ในห้องน้ำอะนะ
ชื่อว่าในเอ็มนามสมมุตินะคะ ครับ
เคยมีการข่มขู่ทำร้ายร่างกายกันด้วย
ผู้เสียหายอีกรายหนึ่งเป็นอดีตพนักงานคลินิกนี้เหมือนกัน

เธอบอกว่าเธอตัดสินใจลาออกก็เพราะเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
ไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะตอนที่จับได้ว่าในเอ็มนามสมมุติเป็นคนแอบติดกล้องในห้องน้ำเธอโกรธมาก
แต่ปัญหาคือทางคลินิก
พยายามไกล่เกลี่ยทำให้เรื่องเงียบ

ก็ในเอ็มคนที่ไปแอบติดกล้องในห้องน้ำอะ

อยากให้เรื่องมันเงียบอยากให้เรื่องมันจบไป
แล้วก็ไม่ได้พักงานในเอ็มนะคะ
ยังให้ในเอ็มไปทำงานที่คลินิกตามปกติอะค่ะ

ชอบทำตัวใกล้ชิดแตะต้องเนื้อตัว
ทั้งทั้งที่เหมือนกับเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้อะ
นางสาวบีผู้เสียหายคนนี้ก็เลยบอกว่าไม่เอาอะ

ถึงขั้นลาออกจากคลินิกนี้เลยอะค่ะ
เขามีอาการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เหมือน
เหมือนประมาณว่าถ้ามีอะไรที่ขัดใจหน่อย
ในส่วนของอารมณ์เขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยนิ่ง
แล้วก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
เขาก็เอาใบรับรองแพทย์มาให้ดูว่าเนี่ย
เขายังต้องเข้าไป รักษา ในโรงพยาบาลศรีธัญญาอยู่
โดยส่วนใหญ่จะเป็นจะเป็นการเหมือนคล้ายแต๊ะอ่าง
แบบจับเนื้อถูกเนื้อต้องตัวอะไรอย่างนี้
แต่คือ ถ้าทำร้ายเลยไม่มีค่ะ
มีเห็นแต่แต่กับคนอื่น กับพี่ที่อยู่ในคลินิกอะไรอย่างนี้ค่ะ

อ้าวแล้วหนูเป็นคนเสียหาย
เขาก็เหมือนกับพูดมาประมาณว่าให้เห็นแก่คลินิก ให้เห็นแก่คุณหมอ อย่าเห็นแก่ตัวเอง คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังคลิปเสียงคลิปนี้นะคะ

นี่นะคะทีนี้ค่ะก็ต้องไปถามทางคลินิกด้วยนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ค่ะ

ค่ะ ยอมรับว่ามีคนไปแอบติดกล้องในห้องน้ำจริงๆแล้วคนที่ทำก็เป็นพนักงานของคลินิกด้วยนะคะ
แต่ทางคลินิกบอกว่าหลังจากทราบเรื่องไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็ไปแจ้งตำรวจสนสุทธิสารให้มาจัดการให้แล้ว
ส่วนคนก่อเหตุก็รับสารภาพว่าไปแอบติดกล้องในห้องน้ำเนี่ยช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่ได้เอาภาพไปเผยแพร่ที่ไหนไม่ได้เอาภาพไปขายใคร ดูภาพเพื่อสำเร็จความใคร่ตัวเองเท่านั้น
ทางคลินิกแจ้งมาแบบนี้นะคะ แล้วตำรวจเนี่ยก็ให้คนก่อเหตุลบคลิปออกแล้วให้ลบคลิปต่อหน้าเจ้าหน้าที่ต่อหน้าตำรวจ ตอนนี้คนก่อเหตุพ้นสภาพการเป็นพนักงานไปแล้วค่ะตั้งแต่สิบสี่มีนาคม
ก่อนหน้านี้เราทราบค่ะว่าเขาเคยมีประวัติที่ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอยู่ขอไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลได้ใช่ไหมคะก็ในส่วนของประวัติการรักษาเนี่ยมันมีเหมือนว่าอาการดีขึ้นแล้วค่ะก่อนที่จะมาทำงานที่เราแต่เหมือนว่าน่าจะเป็นช่วงระยะหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าเขายังเข้ารับการรักษาต่อเนื่องไหมหรือยังไงแต่ว่า กลับมีพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นมาล่าสุดที่เจอเหตุ
การก็ส่งให้เขาไปบำบัดค่ะในในอีกวันเลยถัดมาค่ะ ทางคลินิกก็ชี้แจงมาแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ค่ะไอ้ที่มันมีรูมีอะไรที่แอบเจาะแล้วซ่อนกล้องเนี่ยค่ะทางคลินิกบอกว่ากำลังดำเนินการซ่อมอยู่นะคะซ่อมฝ้าเพดานห้องน้ำใหม่แล้วก็บอกเลยว่าถ้าใครมีหลักฐานการกระทำความผิดของพนักงานคนนี้เพิ่มเติมอีกเนี่ยนะคะให้ไปแจ้งที่คลินิกได้เพิ่มเติมคลินิกจะไม่เพิกเฉยครับ ไม่นิ่งนอนใจนะคะ